มีผู้ชายคนหนึ่งถูกอุ้มไปทำร้ายถูกกระทืบครับจนตายนะฮะแล้วพบรอยสักบนร่างกายตอนแรกยังไม่รู้ว่า
แล้วพบว่าผู้ตายเนี่ยช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาไปเล่นน้ำแล้วไปลวนลามผู้หญิงทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ฮะ
ไปจับหน้าอกไปลวนลามของลับของสงวนเขา
แล้วทำให้มีคนโกรธเลยอุ้มมา
กระทืบจนตายและทิ้งศพไว้ตรงนี้น่าอนาถมากครับ
จุดนี้คือริมถนนคลองโพศรีจุฬาครับ
บ้านคลองโพในพื้นที่ตัวเมืองนครนายก
ตอนแรกชาวบ้านไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งอายุ สามสิบ ปีครับ
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะยื้อชีวิตในตอนแรกที่ไปเจอนะฮะ
ตามเนื้อตามตัวมีร่องรอยถูกทำร้าย

เลือดไหลออกจากปากเปรอะเปื้อนใบหน้าเต็มไปหมด

แต่เห็นว่ามีรอยสักเป็นรูปเสือแล้วก็ปลาคาฟครับ
เสื้อยืดกางเกงขายาว
ตรวจสอบเบื้องต้นครับทราบชื่อต่อมาคือนายเกรียงไกรหรือว่านายโทนอายุ สามสิบ ปี
พื้นเพเป็นคนปากพลีนะครับเป็นคนปากพลีจังหวัดนครนายก
เพิ่งจะทำงานเป็นพนักงานจดมาตรน้ำในพื้นที่บ้านคลองโพได้
ประมาณสองอาทิตย์ ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เนี่ยผู้ใหญ่วุฒิชัยบอกว่า
ลูกบ้านก็คือชาวบ้านเนี่ย เขาเห็นคนขับรถเก๋งสีขาวมาจอดจุด
ที่ไปเจอผู้ตาย แล้วมีคนในรถเปิดประตูออกมาสักพักหนึ่ง
มีคนตามออกมาจากรถ แล้วก็ลงไปในน้ำสี่คน ผู้ชายทุกคน
เท่าที่เห็นเนี่ยมีรอยสักหมดเลย แล้วก็มีลักษณะเหมือนกับ
ว่าทะเลาะกัน ลูกบ้านคนนั้นที่เขามาบอกผู้ใหญ่เนี่ยนะฮะ เล่าให้
ฟังว่าเขาได้ยินเสียงด้วยเหมือนมีคนร้องขอชีวิตบอกว่า
พี่ผมยอมทุกอย่างพี่อย่าฆ่าผมนะแบบนี้ครับ
เหมือนลักษณะอุ้มมาแล้วก็มาทำร้ายแล้วก็ เปิดประตูเก๋งสีขาวเนี่ยแล้วก็อาจจะรุมทำร้าย
อุ้มมาทำร้าย ก็ผมก็สันนิษฐานไม่ไม่ถูกขนาดว่าโอ้คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะร่องรอยมอเตอร์ไซค์
อุบัติเหตุไม่มี อืม เหมือนลักษณะอุ้มมาแล้วก็มาทำร้ายแล้วก็มาโยนทิ้ง ครับประมาณนั้น

น่าจะอุ้มมาทำร้ายแล้วก็ทิ้งศพไว้ตรงนี้นะครับ ข้อมูลที่
บ้านมาบอกกับผู้ใหญ่วุฒิชัย ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ลงพื้น
ที่ตรวจสอบทราบว่ามีญาติของผู้ก่อเหตุครับ พาหนึ่งในฝั่ง
คนที่ก่อเหตุไปมอบตัวที่โรงพักดงละคร ในระหว่างนั้นก็อยู่
ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติมและเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าทางคดี
อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วยนะครับ
ระหว่างที่รอผลการสอบปากคำ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับเมียของผู้ตายก็เล่าให้ฟังบอกว่า
วันนี้มีคนมารับตัวสามีของเธอออกจากบ้านไปตอนประมาณบ่ายโมง

เธอไม่ได้รู้จักกับคนกลุ่มนั้นนะ
ที่มาพาตัวสามีเธอออกไป

ปมเหตุเมียผู้ตายคิดว่าเป็นเรื่องชู้สาวแหละ
เพราะว่าสามีของเธอเพิ่งจะไปทำงานกับผู้หญิงคนหนึ่ง
เพิ่งไปทำผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีครอบครัวแล้วท้อง
แล้วพอรู้เรื่องนี้ก็เลยเห็นว่าทั้งคู่กำลังคุยและเคลียร์ปัญหากันอยู่
แต่ว่าสามีของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยยังไม่รู้เรื่อง

ผู้หญิงคนนี้เพราะผู้หญิงคนนี้พยายามเหมือนแบบว่าบอกให้โทนรับรู้นะเออว่าเขาอะท้องท้องกับ ท้องกับโทนนะเออแต่ผัวเขาอะไม่รู้ ประมาณนี้ว่าผัวเขาอะเขากลัวถ้าเกิดผัวเขารู้เขาจะโดนกระทืบ

แต่ว่าเราก็เลยบอกว่าเอาโทรโทรแน่ใจนะว่าเขาท้อง
ก็คนก็เลยบอกว่าเรียกผู้หญิงคนนี้พยายาม
เรียกผู้หญิงคนนั้นไปฝากท้องไปอะไรเขาก็ไม่มา
นี่คือสิ่งที่เมียของผู้ตายเล่านะฮะ
โทนน่าจะไปทำผู้หญิงท้องแล้วผู้หญิงคนนั้นก็มีผัวอยู่แล้วด้วย
และถ้าหากว่าผัวของผู้หญิงคนนั้นรู้เนี่ยจะโดนกระทืบแน่ๆ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของชู้สาวหรือเปล่า
คือตำรวจก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดครับ

เพื่อประกอบคำสารภาพของผู้ก่อเหตุ
จากการสอบถามข้อมูลจากชุดสืบเนี่ย
เบื้องต้นพบว่ายังมีปมอื่นนอกจากเรื่องชู้สาวด้วยครับ

และกำลังเร่งติดตามขยายผลผู้ก่อเหตุคนอื่นมาลงโทษตามกฎหมาย
จากการตรวจสอบประวัติของผู้ตายเนี่ย
เห็นว่าเคยประสบอุบัติเหตุต้องผ่าตัดสมองหลายปีก่อน
แล้วก็ต้องกินยารักษาอาการป่วยต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ค่ะ
ตรงนี้นะฮะมีการผ่าตัดทางสมองหลังเกิดอุบัติเหตุ
ก็ต้องไปดูว่าร่างกายเนี่ยเป็นอย่างไร
สภาพร่างกายสภาพจิตใจหลังเกิดอุบัติเหตุนั้น
ครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนก่อนเกิดเรื่องอุบัติเหตุหรือไม่
เดินทางไปที่โรงพักดงละครครับ

ซึ่งเป็นคนที่มาอุ้มผู้ตายไปทำร้าย

ไม่พอใจที่ผู้ตายไปลวนลามเมียเขาและลูกสาวต
ไปเล่นสาดน้ำสงกรานในตัวเมืองนครนายกเมื่อคืนวันที่สิบห้าเมษายน
นอกจากนี้มีผู้เสียหายที่ถูกผู้ตายทำอนาจารอีกเป็นสิบคนเลยครับ
มาเป็นสิบหนึ่งในนั้นอายุน้อยสุดคือสิบเอ็ดขวบ เดินทางมาที่โรงพักดงละครด้วย
ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงเนี่ยฮะ คุณปิยชาตินักข่าวของเราได้คุยกับ
หนึ่งในผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เธอเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อคืนวันก่อนเนี่ยประมาณสองทุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามกับเพื่อน
ไปเล่นสาดน้ำสงกรานต์วันสุดท้ายวันที่สิบห้าเมษา แล้วกลุ่มของผู้ตายก็โบกรถ
ให้มอเตอร์ไซค์ของพวกเธอเนี่ยจอด ผู้ตายมาปะแป้งที่หน้า

ผู้ตายใช้มือล้วงมาจับหน้าอก
และพยายามล้วงลึกลงไปข้างล่างบริเวณอวัยวะเพศด้วย

เป็นผู้หญิงซ้อนสามกันมาขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ย

ผู้ตายยังมาพูดชวนขอมีเซ็กซ์

ตอนนั้นตกใจมากก็เลยรีบบิดมอเตอร์ไซค์

จนไปเจอกับผู้ก่อเหตุ

คือเมียและลูกของทางผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เจอเหมือนกัน
ก็เลยทำให้เขาโกรธทั้งโกรธทั้งแค้น
แต่ก็ไม่คิดว่าถึงขั้นว่าจะทำร้ายจนตาย
เพราะว่าเอาจริงๆแล้วก็สุดท้ายเมื่อคืนนี้ก็แยกย้ายกับต่างคนก็ต่างไป

เธอบอกว่าเธอและหลานสาวอายุสิบเอ็ดขวบ

เอามือมาล้วงจับหน้าอกจับก้น
พอมาวันนี้รู้ข่าวว่าอ้าว อุ้ยโดนกระทืบจนตายเลยเหรอเนี่ย
ก็เลยมาสอบถามคนที่รู้จักหลายคน
ก็บอกว่าโดนเหมือนกันเป็นสิบคนเลย
จากการสอบถามคนที่รู้จักกับผู้ตาย
เหมือนว่าเขาน่าจะมีอาการทางจิตหรือเปล่า
เหมือนเขาว่าเริ่มมีอาการทางจิตนะแล้วก็เคยติดคุกมาแล้วด้วย
และตอนที่เกิดเหตุเนี่ย ผู้ตายลักษณะคือเหมือนกับว่าไม่ได้เมาอะ
แต่จงใจจะลวนลามผู้หญิง และนี่อาจจะเป็นปมเหตุหนึ่ง
ที่ทำให้ทางฝั่งของคนก่อเหตุนั้นเขาไม่พอใจ
แล้วเรื่องราวก็บานปลายมาถึงขั้นนี้ครับ
คนเดียวกันเลยค่ะที่โดนลูกสาวเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือคนก่อเหตุเนี่ยเขาอยู่กับเพื่อนกี่คนตอนนี้ก็ทำร้ายเราเนี่ย
ตอนนั้นหนู ตอนนั้นหนูไม่รู้อะค่ะมันชุลมุนมากเลยค่ะ
แล้วน้ำมันเข้าตาหนูอะแล้วมันเปียกหน้าหนูอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะเขาก็จะเรียกพี่คนนี้จะลากจากกุญแจรถจะลากพี่หนูไป
หนูว่าเขาก็น่าจะโกรธแค้นนะคะ
ทั้งหลานทั้งเพื่อนทั้งน้องที่รู้จัก
โดนกันหมดโดนเยอะอะค่ะคนนี้
ใช่ใช่ค่ะพี่แต่นี่มันล้วง ล้วง
ถามว่าขอรับงานไหมคือแบบมัน
เหมือนกับเหมือนเขาแบบสติไม่ค่อยดี
หรือเปล่าหรือเป็นโรคจิตอะไรเราก็ไม่รู้
ผู้เสียหายไม่มั่นใจว่าเขาสติไม่ดีหรือเปล่า

ทีนี้ อาการทั้งหมดที่เกิดขึ้นเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวคงต้องเป็นหน้าที่คุณตำรวจในการเชื่อมโยงเรื่องเหตุการณ์
แล้วก็ประสานข้อมูลเพราะจำได้ใช่ไหมครับที่ผมเล่า

เขาเคยประสบอุบัติเหตุแล้วผ่าตัดสมองหลายปีก่อน

เป็นผลพวงจาก เหตุการณ์อุบัติเหตุนั้นหรือไม่อย่างไร
ขณะที่ผู้ก่อเหตุครับให้การเบื้องต้นบอกว่า
ลงมือทำร้ายผู้ตายจริงเพียงคนเดียวเพราะโกรธแค้น
ทางด้านของรองผู้การจังหวัดนครนายกนะครับ
เดินทางมาติดตามความคืบหน้าคดีด้วยตัวเองครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง

มีพยานเห็นว่าผู้ชายขับรถเก๋ง
อุ้มผู้ตายไปจากบ้านเนี่ยมีคน สามถึงสี่ คน
แต่ทางคนก่อเหตุเขาบอกว่าเขาทำเพียงคนเดียว
ก็ต้องขยายผลว่าจริงหรือไม่อย่างไร
มีคนอื่นเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้อีกหรือเปล่า
ในเบื้องต้นจะแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุที่มอบตัว
นะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเอาไว้ก่อน

หากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปฮะ